มาถึงเรื่องราวของแท็กซี่คุณผู้ชม

เราย้ำเสมอว่าจะมีแท็กซี่แค่บางคนบางคันที่มีพฤติกรรมแบบนี้
ใช่แต่ ว่า แท็กซี่ ส่วนใหญ่เขาก็ดีเยอะแยะมากมาย
มันเกิดพฤติกรรมแบบนี้ขึ้นเนี่ยก็ดังไปทั่วออนไลน์

ล่าสุดพิธีกรชื่อดังชาวเกาหลีใต้เดินทางมาที่เมืองไทย
โบกแท็กซี่คันหนึ่งขึ้นไปแล้วนะ
มิเตอร์ไม่กดขอค่าโดยสารเพิ่ม
ขับรถวนไม่ยอมไปตามเส้นทางที่เขาบอก

แล้วพอพิธีกรคนนี้ไม่ยอมจ่ายเงินเอาไม้ไล่ตีเขา
โอ๊ยคุณค่ะคุณจะโดนสักกี่ข้อหาคะ
แล้วเขาถ่ายคลิปทุกอย่างไว้หมดเลยคุณผู้ชม
เนี่ยฮะเป็นภาพของคนขับแท็กซี่คันนี้นะ
ชาวเน็ตเอาไปแชร์ในโซเชียลทะเบียนชัดเจนนะ

ตอนนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ลบต่อพฤติกรรมของแท็กซี่คนนี้เป็นอย่างมาก
เหตุการณ์นี้ถูกนำไปเผยแพร่ผ่านทางวิดีโอจากอินสตาแกรมของนายคิมอูรินะฮะเป็นพิธีกรรายการทีวีชื่อดังของเกาหลีใต้ แล้วเป็นอดีตสไตลิสต์ของเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังด้วย
พิธีกรดังกล่าวเป็นคนนำไปโพสต์เป็นภาพนาทีที่ถูกโชเฟอร์แท็กซี่ไทยเนี่ย
เขาอธิบายว่าเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ไทย
เอาไม้ไล่ตีเขากลางถนนแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร

นายคิมอูริเนี่ยเดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทย

ทะเบียนททหารหอหีบแปดสามเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร
ย้ำอีกครั้งททหารหอหีบแปดสามเก้าเจ็ดกรุงเทพ

เหมาจ่ายไปเลยนะฮะ
บางทีก็บอกว่าอะหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกัน

ขับรถวนไปวนมาคุณผู้ชมพอตกลงไม่ได้นะ

สุดท้ายตกลงกันไม่ลงตัว

ตามที่แท็กซี่คนนี้เขาขอมา
โชเฟอร์ก็เลยไล่ลงจากรถพร้อมทั้ง
วิ่งตามกลางถนนคุณผู้ชม

พร้อมเตือนคนเกาหลีที่จะมาเที่ยวเมืองไทย
อันนี้มันเป็นภาพลักษณ์ที่แย่มากเลย

คนเกาหลีก็มาเที่ยวเมืองไทยเยอะเหมือนกันนะฮะ

เขาไลฟ์แล้วก็คุยกันกับคนที่ติดตาม
คลิปนี้นะถึงจะฟังไม่ออกทุกคำ

คนขับจงใจไม่กดมิเตอร์ตั้งแต่แรก
ทั้งที่คิมเนี่ยพยายามให้คนขับกดมิเตอร์แล้ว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

ฟังอะค่ะว่าเขาขึ้นแท็กซี่แล้วก็เอ่อ

อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าคนขับก็ยังไม่กด

เดาจากเรื่องราวแล้วก็อาศัยจับคำคำเอานะ

ค่ะคลิปล่าสุดที่เขาลงก็คือ สิบห้า ชั่วโมงที่แล้วนะคะ

พอไลฟ์เสร็จมันก็มันก็จะหายไปใช่ไหมฮะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมมันก็เป็นข่าวโด่งดังไปแล้วล่ะนะฮะ
นี่ไงเอาข่าวเราไปลงด้วย
ทีนี้ล่าสุดทางด้านของกรมการขนส่งทางบกชี้แจง
ภาพที่ปรากฏในโซเชียลกับแท็กซี่คันนี้

ตอนนี้นะกรมขนส่งกำลังอยู่ระหว่างการติดตามตัว
ติดตามตัวคนขับรู้แล้วว่าเป็นใคร
คนขับคนนี้คือนายสุรชาติอาจวงศาเป็นคนขับแท็กซี่สีชมพูคันนี้
ทะเบียนท้อทหารหอหีบแปดสามเก้าเจ็ดเนี่ย
ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถทุกประเภทชนิดที่สอง
ก็ตอนนี้กำลังเรียกมาชี้แจงข้อเท็จจริงในวันพรุ่งนี้นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยพฤติกรรมของคนขับเนี่ยก็มีความผิดนะ
ตามพรบรถยนต์ปี สองพันห้าร้อย
ฐานไม่ส่งผู้โดยสารตามสถานที่ตกลงการมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพปรับอีก หนึ่งพัน บาท
จะลงโทษตามกฎหมายสูงสุดแล้วก็จะให้รายงานตัว
รายงานผลกับเรื่องของการดำเนินคดีให้ทราบต่อไป
บางทีเหตุการณ์แบบนี้ปรับพันหนึ่งมันก็
น้อยไปไหม อะ คือจะบอกว่าเนี่ยคือขายหน้ากันทั้งชาติเลยนะคะน้อย ไปไหมอะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ประกอบอาชีพโชเฟอร์แท็กซี่หรอก
เราอ่านข่าวเรายังขายหน้าเลยคนไทยทุกคนนะคะ มันคือเมืองไทยอะ
คุณผู้ชมคิดว่าโทษการปรับแบบนี้หนึ่งพันมันสมควรหรือยัง
มันน้อยเกินไปไหมเราควรจะปรับบทลงโทษให้มันให้มันมากกว่านี้ไหม
ทำยังไง เราต้องทำยังไงเหรอคะแท็กซี่ไทยถึงจะยอมกดมิเตอร์นะฮะ